เราตามความคืบหน้ากันให้ต่อนะคะกรณีที่ในโอ๊ตผู้ชายอายุสามสิบห้าปี
ลุ้มคลั่งค่ะไปก่อเหตุเผาบ้านตัวเองแล้วก็ฆ่าแม่แบบอมหิตผิดมนุษย์เนี่ยนะคะ
ลากศพแม่ออกมาแล้วคือตัดลิ้นแม่หั่นศพแม่ต่อหน้าเพื่อนบ้านค่ะ
หลังจากนั้นตำรวจเข้าไประงับเหตุปรากฏว่าโอ๊ตเนี่ยก็ยังคงคลั่งนะคะ
ลักษณะถือมีดจะทำร้ายตำรวจสุดท้ายตำรวจวิสามันเสียชีวิตตามไปอีกหนึ่งศพนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยในเรื่องของคดีความก็ต้องว่ากันไปนะคะ
แท็กอันดับหนึ่งเลยนะคะ ฆ่าแม่ตัวเองบางพรมห้าสี่ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง
ถามว่าทำไมล่ะทำไมชาวเน็ตถึงให้ความสนใจประเด็นนี้
เพราะเขาตั้งคำถามไปที่ตำรวจสนบางเสาทงในท้องที่ที่เกิดเหตุ
ว่าทำไมตอนที่มันเกิดเหตุเนี่ยญาติเองเนี่ยมีการโทรศัพท์ไปแจ้งแล้วใช่ไหม
ว่าให้ช่วยเข้ามาระงับเหตุหน่อยญาติเดือดเลยค่ะเมื่อวานนี้
แต่ทำไมตำรวจถึงไม่เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุแล้วข้ออ้างของตำรวจ
อันนี้ญาติกล่าวอ้างนะ ตำรวจบอกกับญาติบอกว่า
มันไม่ใช่เหตุเฉพาะหน้าไม่มีหมายจับและนายโอ๊ตไม่ใช่ผู้ต้องหา
ก็เลยเดินทางไประงับเหตุไม่ได้นะคะแล้วเนี่ยญาติกลายเป็นว่าญาติเดือดมาก
คือญาติบอกว่าต้องรอให้คนตายก่อนใช่ไหมต้องรอให้นายโอ๊ตฆ่าแม่ก่อนใช่ไหม
ถึงเดินทางเข้ามาระงับเหตุแบบนี้ค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
แต่ว่าเอาล่ะก็เหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตไปสองศพนะคะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะคุณนพดลลูกชายคนกลางของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็เดินทางไปที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชไปรับศพของพี่ชายตัวเอง
พร้อมกับรถตู้ค่ะมารับร่างผู้เสียชีวิตทั้งสองศพนะคะ
ระหว่างนั้นคุณนพดลเนี่ยได้บอกกับน้องชายก็
คือนายโอ๊ตผู้ตายบอกว่าขอให้โออโหสิกรรมให้แก่กัน
รวมทั้งบอกกับแม่บอกว่า ขอให้แม่อโหสิกรรมให้กับน้องชายด้วยนะคะ
ขอให้ดวงวิญญาณทั้งหมดไปสู่สุขติไปสู่พบภูมิที่ดี
ขอให้หมดห่วงนะคุณนพดลบอกแบบนี้
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยนะคะ
แม่ ไปกับผมนะไปที่วัดนะ

ขอให้แม่อโหสิกรรมซึ่งกันและกันด้วยนะ

พี่พาจะพาไปวัด ตามหลวงลุงไป มีคนนำพาไปที่วัดนะ
เดี๋ยวพาไปส่งที่วัด ตามไปนะ ขอให้ อโหสิการเลิกลา
แล้วต่อกันนะอย่าได้จองเวรต่อกรรมต่อกันเลยนะ
นี่ค่ะคุณนพดลนะคะลูกชาย คนกลางของคุณแม่อีทนะคะครับ
ก็เมื่อวานนี้นิมนต์พระสงฆ์ไปที่ศิริราชนะคะ
ก็ไปเชิญดวงวิญญาณแล้วก็รับศพทั้งพี่ชายทั้งคุณแม่นะคะ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนา
คุณนพดลบอกว่านอกจากที่โรงพยาบาลสิริราชแล้วนะคะ

ครอบครัวจะเดินทางไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของคุณแม่
แล้วก็น้องชายที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่ดิฉันบอกไปตั้งแต่ตอนต้น
เหตุสลดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นเหตุสลดแล้วคือมันสะเทือนใจนะ
ลูกชายแท้หันศพแม่ตัวเองนี่ค่ะ
แฮชแท็กขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง

คนก็มาโฟกัสเรื่องนี้บอกว่าอยากจะให้ตรวจสอบเรื่องของการทำงานของตำรวจหน่อยได้ไหม
ใช่นี่ไงพอทีเรื่องของการชุมนุมตำรวจรีบร้อนเข้าไปจับกลุ่ม
แต่เรื่องแบบนี้ญาติแจ้งความไปแล้วหลายต่อหลายครั้ง
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะในท้องที่สนบางเสาธงเขตตลิ่งชัน
ชาวเน็ตเขาถามสังคมเขาถามว่าทำไมอะ
แจ้งไปแล้วตั้งหลายครั้งทำไมถึงไม่เข้ามาระงับเหตุนะฮะ
เรื่องนี้แน่นอนว่าตำรวจเองก็ต้องออกมาตอบคำถามนะคะ
คือสนบางเสาทงเขตตลิ่งชันเนี่ยอยู่ในท้องที่กองบังคับการตำรวจนครบาลเจ็ดถูกไหมคะ
ล่าสุดค่ะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตรานะคะ
บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้มีคำสั่งให้
ผู้บังคับการตำรวจนครบานเจ็ดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
กรณีที่ญาติคาใจว่าเอ๊ะแจ้งตำรวจไปแล้วหลายครั้ง
ทำไมตำรวจไม่มาที่จุดเกิดเหตุทำไมตำรวจไม่ทำอะไรเลยนะคะ
ส่วนเรื่องของความคืบหน้าเรื่องของคดีความแน่นอน
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก็เอาไปเอาผิดอะไรกับเขาไม่ได้
แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องรอก็คือรอผลตรวจชนะสูตรศพจากแพทย์ว่า
ผู้ตายก็คือนายโอ๊ตเนี่ยตอนที่ไปก่อเหตุทำร้ายร่างกายแม่
แล้วไปฆ่าแม่จนกระทั่งแม่เสียชีวิตเนี่ยฆ่าแบบโหดร้ายมากเนี่ยนะครับ
โอ๊ตมีสารเสพติดในร่างกายหรือเปล่า
หรือเป็นเพราะอาการทางสมองที่ไปประสบอุบัติเหตุสองปีที่แล้ว
ซึ่งมีอาการเป็นผู้ป่วยจิตเวท
เคยลดความต้องผ่าตัดสมอง
ใช่ค่ะส่วนบรรยากาศที่บ้านของผู้ก่อเหตุช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
คือเนี่ยค่ะคุณผู้ชมนักข่าวของเราก็ไปดูนะฮะปรากฏว่าเงียบเหงาวางเวงแบบนี้

เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงกลางวัน
เนี่ยนะคะไปหั่นศพแม่เฉือนแขนแม่เฉือนลิ้นแม่คือเพื่อน
บ้านเห็นหมดเลยอะคาตาค่ะเขาก็กลัวกันนะคะสำหรับร่าง
ของนายโอ๊ตแล้วก็แม่อีทเนี่ยนะคะสองแม่ลูกค่ะคุณผู้ชมญาติบอก
ว่าจะมีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพเป็นเวลาสามคืน
แล้วก็จะมีการชาปนกิจในวันเสาร์ที่ยี่สิบสามมกราคม
ช่วงสักประมาณสี่โมงเย็นนะคะที่วัดอินทราวาสค่ะ